ประชาชนใบแรกของคุณหน้าตาเป็นไงคุณจำกันได้ไหม

ส่วนบัตรประชาชนรุ่นแรกเป็นยังไงเชิญชมครับ
นี่คือบัตรประจำตัวประชาชนรุ่นแรกของจริง
อารมณ์เหมือนบัตรประจำตัวนักเรียนผมสมัยก่อนเลย
นี่แหละครับเจ้าของคลิปไปค้นเจอบัตรประจำตัวประชาชนของคุณย่า
ตอนนั้นเนี่ยทำตอนปี สองพันห้าร้อยสอง สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะ
เป็นบัตรรุ่นแรกรุ่นเก่ารุ่นเริ่มต้น
ที่มีการทำบัตรประจำตัวประชาชนในประเทศไทย
สมัยนั้นยังไม่มีการรูปเนี่ยยังไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับบัตรนะครับ
ต้องเอารูปถ่ายมาแปะแบบนี้นะครับ
แล้วก็ใช้การเขียนด้วยลายมือของเจ้าหน้าที่
ดูไปก็คล้ายใบสุทธิของพระสงฆ์เหมือนกัน
จนถึงขณะนี้เจ้าของบัตรประจำตัวประชาชนใบนี้
อายุแปดสิบหกปีแล้วครับ
คุณย่ายังแข็งแรงอารมณ์ดี
ท่านเล่าบอกว่าทำบัตรประจำตัวประชาชนฉบับนี้นะครับ
ตอนอายุยี่สิบสี่ทำที่สำนักงานเขตธนบุรีในสมัยนั้น
ต่อมาไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ารัฐบาลก็เปลี่ยนรูปแบบ

ท่านเนี่ยยังเก็บบัตรประจำตัวประชาชนฉบับแรกในชีวิตเอาไว้ในอัลบั้มรูป
กลายเป็นตอนนี้ของมีค่าหาดูยากลูกหลานจะได้เอาไว้ดู
ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ
หลายคนบอกว่าโอ้โหได้เห็นเป็นบุญตาจริง
โหเกือบร้อยปีนะคลาสสิก มากๆ ครับ พักกันครู่ ฮะ ใช่